มีเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนใจด้วย
เวลาที่รถเราเสียแล้วเราจะลงไปดูรถของเราอย่างไรให้ปลอดภัย

และถ้าเราจะไปช่วยเราก็ต้องดูแลความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยนะครับ
เพราะว่ากรณีที่จะเล่าต่อไปนี้มันเป็นอุบัติเหตุที่มันซ้ำซ้อน
แล้วก็มีคนเสียชีวิตจริงมันเริ่มจากกระบะเสีย
แล้วเขาก็ให้ญาติเอารถเก๋งมาเปิดไฟต่อท้ายไว้คุณผู้ชม
ทีนี้รถตู้เป็นรถตู้พลเมืองดี
จะมาช่วยลากรถกระบะไปมาจอดหน้ากระบะค่ะ
แต่ระหว่างนั้นมีรถบรรทุกหกล้อมา
แล้วก็กวาดไปหมดเลยชนรถเก๋งชนกระบะชนรถตู้

ใช่ค่ะแล้วก็ทำให้คนขับรถตู้ที่เป็นพลเมืองดีเสียชีวิตนะคะ
สภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยมันชนต่อเนื่องกันสี่คันเนี่ยค่ะ
จุดตรงนี้คือถนนกาญจนาพิเศษ
ด้านขาออกบนสะพานข้ามคลองลำรี
ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
คู่กรณีคันที่ชนคือรถบรรทุกหกล้อ

กระบะก็เสียหลักไปชนท้ายรถตู้อีกคันหนึ่ง
ทีนี้คนขับรถตู้ค่ะ
คือนายสมพงศ์ฮวดศรีที่เป็นพลเมืองดีเนี่ย

ซึ่งตอนนั้นเขากำลังลงไปช่วยรถกระบะที่จอดเสียอยู่
ทางด้านคนขับรถบรรทุกหกล้อเนี่ย
ชื่อว่านายอมรชัย ธมน้อยอายุสามสิบเจ็ดปี
เขาก็เล่าแบบนี้นะบอกว่าผมขับรถมาทางเลนด้านซ้าย
จะไปสุพรรณบุรีด้วยความเร็วประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตอนนั้นมันไม่เห็นว่ามีรถเก๋งจอดอยู่บนไหลทาง
เพราะว่าตอนนั้นมืดมาก
ทีนี้พอรถหกล้อขับมามองไม่เห็นรถเก๋ง
ก็เลยพุ่งชนรถเก๋งแล้วรถเก๋งก็ไปชนต่อกับกระบะ

แล้วทำให้คนขับรถตู้พลเมืองดีนายสมพงศ์เสียชีวิตนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็ทราบว่านายพิเนศสารวัตรานนท์อายุ สามสิบห้า ปี
คนที่ขับกระบะสีเขียวเนี่ยเขาจอดเสียอยู่ตรงทางเชิงสะพานข้ามคลองลำลี
ทีนี้ญาติญาติเขาก็เลยอะเห็นรถญาติด้วยกันเสีย
กะจะมากันไว้ให้ ให้สัญญาณไง
สัญญาณกันอันตรายนะครับ เออเออทีนี้ค่ะ
คนขับรถตู้พลเมืองดีเนี่ยผ่านมาเอาเห็นว่ามีรถเก๋งจอดเปิดไฟกระพริบอยู่
ต้องมีอะไรแน่เลยก็เลยไปถามดูปรากฏว่ารู้ว่ารถกระบะมันเสีย
ทีนี้พลเมืองดีที่เป็นคนขับรถตู้เขาก็เลยบอกว่ามาเดี๋ยวผมช่วย
เอาเชือกมาผูกกับรถกระบะ
เตรียมแล้วไงว่าจะลากรถกระบะเนี่ยออกจากถนนตรงไหลทางตรงนั้น
ทีนี้ตอนที่นายสมพงศ์ที่เป็นคนขับรถตู้เนี่ยกำลังผูกเชือกด้านหน้ารถกระบะอยู่
รถหกล้อมาคุณผู้ชมมันก็เลยชนท้ายต่อกันมาแล้วก็มาอัดนะคะ
ทำให้พลเมืองดีที่กำลังผูกเชือกอยู่เนี่ยนะคะเสียชีวิต
เบื้องต้นตำรวจก็นำตัวนายอมรชัยที่เป็นคนขับรถบรรทุกหกล้อไปสอบสวน

ส่วนศพของพลเมืองดีคือนายสมพงศ์ฮวดศรี
ก็ได้มอบศพให้กับทางเจ้าหน้าที่ร่วมกับตันยู
ส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิต